เหตุการณ์นี้ก็เจ็บเหมือนกันครับแล้วเจ็บหนักด้วยคนที่เจ็บเป็นเด็กอายุสิบห้าปีเท่านั้นเองนะฮะ
ถูกคู่อริเนี่ยทำร้ายร่างกายครับโดยการใช้มีดฟันแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ
อาการสาหัสเหตุการณ์เกิดขึ้นใจกลางตลาดเมืองร้อยเอ็ดดูเหตุการณ์นี้ครับ
นี่เป็นภาพจากวงจรปิดนะครับบริเวณหน้าตลาดสะทองครับอยู่ในเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
นี่นะฮะแล้วแก๊งคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันมาอีกสองคัน

เสียหายคนเจ็บไม่ยั้งจนล้มลงกับพื้นนี่ฮะแล้วฟันซ้ำอีกอะ
ก่อเหตุเสร็จแล้วขี่รถหลบหนีไปอย่างรวดเร็วครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มสี่สิบนาทีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เองครับ
นี่ฮะ จังหวะพอล้มเสร็จปั๊บเนี่ยรุมเลยอะทั้งเตะทั้งฟันเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาช่วยเหลือครับคนเจ็บเป็นผู้ชายอายุสิบห้าครับตรวจสอบเบื้องต้น
มีแผลฉีกขาดเพราะว่าถูกฟันด้วยมีดโดนเข้าไปที่บริเวณหัวแผลยาวประมาณห้าเซนแล้วลึกประมาณหนึ่งเซน
ก็เนี่ยครับห้ามเลือดพันแผลแล้วก็ส่งตัวไปโรงพยาบาล
วันนี้นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุครับ บริเวณจุดเกิดเหตุนั้นเป็นลานปูนทางเข้าตลาดสะทองจุดนี้ฮะ
เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ตรวจสอบเบื้องต้นไปเจอคราบเลือดแห้งเกลอะและบริเวณพื้นปูนก็คาดว่าน่าจะเป็นเลือดของคนเจ็บที่ถูกมีดฟัน
นักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านพักของคนเจ็บครับ พบว่าคุณหมอเนี่ยก็เย็บแผลสามเข็มฮะ เปิดให้ดูนี่เราก็ยังขนลุกเลยนะบริเวณกลางหัวพอดีเลยครับแล้วเขาบอกว่าเขายังปวดหัวรุนแรงด้วยเนื่องจากว่ากระทบกระเทือนบริเวณหัวอย่างหนักคือถูกชกถูกต่อยจนล้มและโดนเตะซ้ำและเอามีดฟันซ้ำอีกต่างหากหลายครั้งครับ คนเจ็บที่โดนฟันบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขาเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับรุ่นน้องจะไปเขา
เคยมาก่อกวนปิดล้อมหน้าบ้านแล้วเคยไล่ทำร้ายลูกชายแม่หลายครั้งแล้ว ต่อหน้าผู้ใหญ่มันก็ยังกล้าโอ้มันไม่กลัวกฎหมายเลยครับแม่บอก และแก๊งนี้เห็นเขาบอกว่าเป็นแก๊งแก๊งนี้เป็นตั้งตัวเป็นใหญ่มีคนเยอะอาวุธครบมืออ้างว่าไม่กลัวใคร เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยตามจับคนก่อเหตุมาลงโทษให้ได้โดยเร็ว เพราะถ้าให้ปล่อย

มาครับทีมข่าวของเราไปที่อีกฝ่ายหนึ่งฮะไปที่หมู่บ้านในพื้นที่ตัวเมืองร้อยเอ็ดนั่นแหละครับไปคุยกับฝั่งคนก่อเหตุ หลังจากที่คนเจ็บเขาเล่าให้เราฟังเบื้องต้นแล้วนะ คู่กรณีชื่อว่าในฟิลสมมติเป็นชื่อสมมุตินะฮะพอไปถึงเนี่ยไม่เจอตัวครับนี่นะคุณตินักข่าวของเราลงพื้นที่ไปไปสอบถามญาติในฟิลก็บอกว่าอ๋อเขาไม่อยู่

วจเนี่ยจับตัวมาแล้วด้วยนะ แล้วก็เคยเตือนไปแล้ว หลานมันก็รับปากว่าจะไม่ทำอีก มันสงสารพ่อแม่ จนกระทั่งล่าสุดก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่าโอ้โหถึงขั้นไปชกต่อยเตะ แล้วเอามีดฟันหัวเขาเลยเหรอ ลองฟังครับ ก็มันก็ไปนำหมู่มันก็มีแน่ค่ะบ่แม่น

ตำรวจสภ.เมืองร้อยเอ็ดบอกว่าพอจะรู้ตัวแล้วครับ คนก่อเหตุแล้วก็กลุ่มก๊วนเนี่ยเป็นวัยรุ่นอยู่ในพื้นที่ตำบลหัวโนนตาลเดี๋ยวจะเร่งจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้โดยเร็วครับ